ที่จังหวัดตากก็มีอุบัติเหตุเหมือนกันครับ
รถบรรทุกเนี่ยจอดอยู่แป๊บเดียว
นาทีคุณผู้ชมปรากฏมีมอเตอร์ไซค์ของน้องวัยเพียงแค่สิบสี่ปีขับมา
พุ่งชนเข้าท้ายรถบรรทุกเลยครับ

นี่แหละฮะนาทีชีวิตเลยครับ

ไม่แน่ใจว่าน้องเขาเห็นหรือเปล่าว่ารถบรรทุกคันนี้เขาจอดอยู่
โอ้โหรถบรรทุกสะเทือนไปทั้งคันเลยนะครับ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ของน้องพังยับเลยครับไปเสียบติดคาท้ายรถบรรทุก
ร่างของน้องนัทธภูมิใหม่วงน้องเขาอายุสิบสี่ปีซึ่งไม่สวมเสื้อด้วยนะ
จริงสภาพมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณผู้ชมยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะ
น้องมีแผลต้นคอชะกันเลยครับเสียเลือดเยอะมาก
แขนขวาก็หักตอนแรกน้องอาการสาหัส สุดท้ายน้องเสียชีวิตครับ
เหตุการณ์เกิดบนถนนสายแม่สอดแม่ระมาดช่วงหลักกิโลเมตรที่สามสิบสี่
ตรงนั้นมันจะใกล้กับสามแยกแม่ระมาดน้อยอำเภอแม่ระมาดที่ตากครับ
พอไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดก็พบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชม
รถบรรทุกซึ่งมีคุณชลเทพครับเป็นพนักงานขับรถมาพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึง
ขับรถมาแล้วก็จอดอยู่หน้าร้านวัสดุก่อสร้างลงไปติดต่อซื้อของอยู่
ระหว่างยืนรอสินค้าใกล้กับท้ายรถเนี่ยฝนมันก็ตกด้วยนะ
จริงฝนก็ตกด้วยแต่ว่าในกล้องวงจรปิดอาจจะดูยากหน่อย
ถนนก็เปียกครับผ่านไปสองนาทีที่เขายืนกันอยู่เนี่ย
มอเตอร์ไซค์ของน้องนัทภูมิมาอย่างเร็วแล้วก็ชนเข้าไปครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจกันใหญ่เลย
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะสอบสวนทั้งคนขับรถบรรทุกก็คือคุณชลเทพแล้วก็พยานแวดล้อมคนอื่นๆในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องนัทภูมิด้วยนะครับค่ะ